คุณผู้ชมข่าวต่อไปต้องบอกว่าปรบมือค่ะ
ไปทราบข่าวจากคู่รักหมากคิม

ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเขาไปไลฟ์สดด้วยกันนะคะ
เขามาไลฟ์ในอินสตาแกรมคู่กับแม่เนยเนี่ยแหละค่ะ
แม่เนยแล้วก็แบบเออถามแทนนักข่าวอะค่ะมีคำถามหนึ่ง
ถามบอกว่านะคะบอกว่าแต่งงานแล้วจะมีลูกเลยหรือเปล่า

ปรากฏนะคะคิมก็ตอบแบบเขินว่าก็อยากมี
แต่ยังไม่กล้ามีหรอกค่ะเพราะว่ากลัวพี่หมาจะรักลูกมากกว่าคิม
เนยในฐานะที่แบบอาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะ
ปลอบใจบอกว่าไม่ต้องกลัวไป

เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนจะมาแย่งกันรักลูกมาก

หมากจะข้างรักแบบคูณสองไปเลย

เพราะว่าพี่อาร์มเขารักลูกมากเหมือนกัน
เอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ พี่หมากจะรักลูกมากกว่าคีม ก็เลยใช้ชื่อคอนเทนต์วันนี้ว่าคุยกับคนข้างรัก ไม่ไม่รู้
อยู่ๆก็กลัวนกพี่หมากรักลูกมากกว่าคิม คือรู้สึก
ความรักไป กลัวโดนแย่งความรักไป สุดท้ายแล้วพี่ว่าทุกคนอะ จะแย่งกันรักลูกมาก ไม่รู้ว่ากลัวไม่เหมือนเดิมตอนนี้นะ แค่ความรู้สึกตอน นี้ ๆ จริง คือบ้านเขาใกล้

สู่กันตลอดนะคะ แล้วอยากรู้ใช่ไหมคุณผู้ชมว่าคู่หมาก
เนี่ยเขาข้างรักกันขนาดไหนค่ะแม่เนยจัดให้
ค่ะยืนยันความคลั่งรักของหมากคิมขนาดไหนรู้ไหมคะ กิน ยังไงคะ
ด้วยกันค่ะมือกุมกันตลอด
คือว่าที่เจ้าบ่าวไม่เคยปล่อยมือเลยค่ะ เขาเอามือไหนตักข้าว

เสร็จปุ๊บมัน begin again อะจากแปดเก้าปีมันก็กลายเป็นว่าเหมือนจีบกันใหม่อย่างที่เชอรี่บอกนั่นแหละ หวานไปเลย

ตอนนี้คุณแจ๊กกะลินก็รอแต่การ์ดเชิญเนาะ

เตรียมชุดแล้วค่ะทำไมเสียงฉันสั่นเคลือ
เขายังไม่บอกธีมคุณเลยคุณเตรียมชุดได้ยังไง
ไม่คือจริงแบบดีใจกับเขาแต่เราก็เป็นแฟนคลับหมากไง
แต่ก็ดีใจด้วยนะอิงวลันทรนะคุณผู้ชม
อันนี้ยังไม่แต่งนะคะก็รอลุ้นทายาทไป